แขนแขนแขนแขนแขนติด มันจะติด หลุดแล้วเนี่ยหลุดแล้วเนี่ย ฟังฟังฟังดิฟังดิ ใจเย็น ฟังคำสั่งคนเดียวฟังคำสั่งคนเดียว ฟังหลายเสียง ของสั่งการ เนี่ยตอนนี้หลุดแล้วล่ะ เอาของพี่มาฝั่งนี้เลย ตอนนี้แหนบมันทับมืออยู่
เดี๋ยวจากการ

ไม่มี
พร้อมต่ำยาว

พร้อมต่ำยาว

พร้อมต่ำยาว
พร้อมต่ำยาว

พร้อมต่ำยาว

พร้อมต่ำยาว
แผ่น
พร้อมต่ำยาว
พร้อมต่ำยาว
พร้อมต่ำยาว
พร้อมต่ำยาว
พร้อมต่ำยาว

พร้อมต่ำยาว
พร้อมต่ำยาว
พร้อมต่ำยาว
พร้อมต่ำยาว